ตามกันต่อหน่อยนะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเสียกล้องที่กาญจนบุรีนะครับ
ก็อย่างที่ตามข่าวกันมาตั้งแต่เมื่อวาน เสียกล้องนะฮะที่เปิดประตูแล้วก็ตกลงจากรถของภรรยาคนที่สองที่ชื่อแมม
ส่วนภรรยาคนแรกตอนนี้ตั้งท้องอยู่ชื่อว่านุ่นนี่นะฮะ
คือทางฝั่งของญาติญาติของเสียกล้องหรือว่าฝั่งภรรยาคนแรก
ก็คือคุณนุ่นเนี่ยเขาก็ติดใจ ค่ะ
ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นในรถแล้วตกลงมาทำไมไม่รีบช่วย

เอาไว้แถวนี้อันนี้เป็นกล้องหน้ารถของน้องชายของแหม่มที่เดินมา

เหมือนมีเสียงบอกโอ๊ยแกล้งแกล้ง
สุดท้ายเนี่ยยี่สิบนาทีได้
กว่ารถกู้ภัยจะมาพาไปส่งโรงพยาบาลอีกไม่กี่วันเสียกล้องเสียชีวิต
ทางฝั่งของแหม่มแล้วก็เจฟ
ไปปรึกษากับทนายเดชาเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย
ล่าสุดทางฝั่งของนุ่นภรรยาคนแรกของเสียกล้อง
บอกว่างั้นเดี๋ยวจะปรึกษาทนายตั้มเหมือนกัน
โอ้โหแล้วทนายตั้มกับทนายเดชา

ผู้ที่เสียชีวิตเสียกล้องก็คือนายอภิชาติภูลเผือกนะครับ
อายุสามสิบเก้าปี เป็นเจ้าของธุรกิจร้านเการัดชื่อดังที่กาญจนบุรีนะฮะ
ตามเหตุการณ์ที่ท่านตามกันมาอยู่แล้ว
เปิดประตูรถแล้วก็กระโดดลงมาจากรถกระบะของแหม่มนะครับ
ซึ่งอายุยี่สิบเก้าภรรยาคนที่สอง
แล้วเสียกล้องก็บาดเจ็บสาหัสเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยวังขนายสิบเอ็ด ตำบลวังขนายอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ย นี่คือ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะ ยี่สิบสอง มกราคม
เสียกล้องไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ยี่สิบห้า มกราคม
แต่ว่าภรรยาคนแรกแล้วก็คนในครอบครัวของเสียกล้อง
มาเห็นคลิปฉบับเต็มตรงนี้แล้วติดใจ ว่าทำไมไม่รีบช่วย
ตั้งคำถามมายังแหม่มนี่นะฮะแล้วก็น้องชายคือเจฟที่ขับรถตามหลังมา
ว่าทำไมไม่รีบแจ้งกู้ภัย แล้วหาว่าเสียกล้องเนี่ยแกล้ง เล่นใหญ่เกินจริงแกล้งสลบอะไรประมาณอย่างนั้น
แต่ว่าทางแหม่มกับเจฟเนี่ยเมื่อวานเขาชี้แจงไปแล้ว
เขาบอกว่าเขาเองก็รีบไปดูกันแล้วแต่ไม่กล้าขยับเขยื้อนตัวเสียกล้อง เกรงว่า ค่ะ
เดี๋ยวจะช่วยแบบผิดวิธีแล้วจะเป็นอันตรายไปกันใหญ่ก็รีบแจ้งแล้วก็รถกู้ภัยก็มารับ
ไปที่คลินิกเพราะว่าตั้งท้องอยู่แล้วก็พาลูกอีกคนนึงไปด้วย
แล้วเหมือนแหม่มเนี่ยตามมาเจอก็เลยมีปัญหากระทบกระทั่งกัน
ก่อนที่เสียกล้องเนี่ยจะขึ้นรถมากับแหม่ม
ส่วนนุ่นก็แยกตัวขับรถกลับบ้านไป
ช่วงที่อยู่ที่คลินิกเนี่ยตรงเนี้ย ทางคุณแหม่มเองก็บอกว่า
จะพาเสียกล้องเนี่ยไปเคลียร์ที่บ้านของนุ่นนั่นแหละ
พอบอกว่าเลิกกับนุ่นไปแล้ว แต่ตอนหลังเอ้าไปท้องได้ยังไง
พอมาเจอก็เลยโมโหก็เลยทำร้ายเสียกล้องตบเสียกล้องไป
นุ่นออกมาจากคลินิกก็แยกตัวกลับบ้านไปก่อนเธอเนี่ย เสียกล้องตามขึ้นรถมา
เธอจะพาไปบ้านนุ่นแต่เสียกล้องบอกถ้าจะไปบ้านนุ่นไม่ไป
ให้จอดรถเธอไม่ได้จอดเสียกล้องก็เลยเปิดประตูแล้วก็กระโดดลงมา
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปคุยกับนุ่นนะฮะ
ภรรยาคนแรกของเสียกล้องที่ตั้งท้องอยู่เพื่อถามเรื่องราวตรงเนี้ย
ว่าตกลงล่าสุดจะเอายังไงกันบ้าง หลังจากที่แหม่มภรรยาอีกคนนึง
ไปปรึกษาทนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์
เกี่ยวกับเรื่องของคดีความที่เกิดขึ้น คุณนุ่นบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า
แหม่มเนี่ยอาจจะพูดความจริงไม่หมดนะ แล้วตัวเธอก็ติดต่อไปยังทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้ม
เพื่อจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องคดีนี้เหมือนกัน นุ่นยอมรับว่ารู้เรื่องราวระหว่างเสียก้องกับแหม่มมาตลอด
แล้วก็รู้ด้วยว่าทั้งคู่เองเนี่ยที่ไปคบกันเนี่ย
ไปอยู่ด้วยกันก็มีลูกอีกคนนึงซึ่งเธอก็ไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยว
มีแต่แหม่มนี่แหละที่เป็นฝ่ายเข้ามาหาเรื่องแล้วก็ตามรังความมาตลอด
อันนี้นุ่นเขาอ้างกับเรานะฮะนุ่นเขาบอกกับเรา
ส่วนที่แหม่มอ้างว่า วันนั้นโมโหเพราะเสียกล้องเนี่ยบอกว่าเลิกกับเธอไปแล้ว
ความจริงแล้วเนี่ยเธอกับเสียกล้องเนี่ยไม่ได้เลิกกัน
แล้วเธอก็อยู่กับเสียกล้องมาตลอดนะขณะเดียวกันตอนที่เธอเริ่มตั้งท้องลูกคนที่สอง
แหม่มเองก็รู้ตั้งแต่เธอเนี่ย อายุคันเนี่ยในท้องเนี่ยลูกได้สามเดือนแล้ว
แล้วยังเคยโทรมาต่อว่าเธอด้วยวันเกิดเหตุยี่สิบสองมกราคม
แหม่มเนี่ยตามมาหาเรื่องถึงหน้าคลินิกฝากคัน เพราะแหม่มรู้ว่าเสียกล้องต้องพาเธอมาฝากคัน
มาถึงก็มาทำร้ายตบตีเสียกล้องพยายามจะเข้าไปในคลินิกไปทำร้ายเธอด้วย
เสียกล้องเนี่ยพยายามปกป้องเธอกับลูกอย่างเต็มที่ สุดท้ายแหม่มดึงกุญแจรถเสียกล้องไป
ทำให้เสียกล้องต้องยอมขึ้นรถแหม่มไปด้วย แล้วมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
เขารู้ค่ะแต่เขาว่าเขาน่าจะรู้ตอนเขารู้ตอนช่วงให้นุ่นท้องได้ประมาณสามเดือน
อืมเขาก็น่าจะรู้อาจากการที่อาจจะแบบ มีคนเห็นหรือใครบอกหรืออะไรหนูไม่ทราบ
แต่เขารู้เพราะว่าพอเขารู้ปุ๊บเนี่ยเขาก็มีการโทรมาหานุ่นอืมเพราะหลังจากการที่ที่เขารู้เนี่ยคือปกติคือแฟนนุ่นเขาก็จะมาไปมาหาสู่บ้านนุ่นเป็นประจำ
แต่หลังจากที่รู้เนี่ยคือแฟนนุ่นมาแทบบ้านนุ่นแทบจะไม่ได้เลย มาหาลูกเขาก็ไม่ได้
บางทีมาคือต้องแอบมาดึกมากลางคืน แต่เขาก็ยังรู้ ว่าแฟนนุ่นมาก็คือมันก็เลยทำให้แบบ ให้ให้นุ่นกับแฟนก็คือแบบว่าแทบจะไม่ได้เจอ
แล้ววันนั้นนะคะก็คือเป็นเป็นการเจอกันของเขากับลูกคือในแบบหลายหลายวันแล้วที่ไม่ได้เจอกันแล้วเขาก็ไปดูซาวลูกในท้องเนี่ย ครั้งแรกนุ่นก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาได้เห็น
ส่วนคลิปที่เสียกล้อง เปิดประตูกระโดดลงมาจากรถของแหม่ม แล้วก็ศีรษะกระแทกพื้นจนเจ็บสาหัสเสียชีวิต
นุ่นเนี่ยยืนยันว่าตอนแรกทางฝั่งของแหม่มเนี่ย ที่น้องชายให้คลิปจากกล้องหน้ารถมาดูหรือว่ากล้องหลังรถก็แล้วแต่เนี่ย มันมีคลิปแค่นิดเดียว แล้วมีการดูดเสียงคนในรถที่พูดคุยกันด้วย ไม่ยอมให้คลิปจากกล้องหลังรถด้วยทีแรกอะ
จนผ่านมาหลายวันแหม่มเนี่ยถึงให้คลิปกล้องหลังรถ แต่ก็เป็นคลิปที่ตัดแค่ช่วงที่ช่วยเหลือเท่านั้น เธอก็เลยติดใจว่าทำไมไม่ให้คลิปเต็มแล้วก็มีเสียงชัดเจนมาตั้งแต่แรก
แล้วบทสนทนาในคำพูดในคลิปที่บอกไม่ต้องเข้าไปช่วยเนี่ยแล้วในคลิปก็เห็นแหม่มเร่งเครื่องจังหวะที่สามีเปิดประตูรถ เธอก็เลยเชื่อว่าสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้สามีตกลงมาเสียชีวิตเจ็บหนักเนี่ย ก็เป็นเพราะ ตรงนี้ด้วยหรือเปล่า ถ้าเสี่ยก้องได้รับการช่วยเหลือตั้งแต่แรกเนี่ยอาการอาจไม่โคม่าแล้วก็
ไม่เสียชีวิตก็ได้อันนี้คุณนุ่นเขาอ้างกับเรานะ ค่ะ ก็คือภาพที่เห็นที่เขาเอาออกมาเนี่ยคือเป็นภาพที่เขาลงลงไปดูไป ไปดูเดินไปใช่ไหมคะมีพูดมีอะไรแล้วก็เหมือนมีขุนรัตนวุฒิมาแต่ว่าไอ้ภาพตอนที่เขาแบบเอาขึ้นรถอะค่ะ

ใช่ค่ะมันมันไม่มีอะค่ะแล้วคือประกอบกับว่าคือตั้งแต่เกิดเหตุเขาไม่มีการแจ้งญาติ ไม่มีการแจ้งพ่อแจ้งแม่พี่ชายน้องสาวอะไรเงี้ยทุกคนกว่าจะรู้คือหกหกโมงกว่าหกโมงกว่านี่คือย้ายไปโรงพยาบาลที่สอง
รถเนี่ยไม่เป็นก็เลยให้ไปได้แค่ส่วนหนึ่งแล้วตอนหลังก็ให้
เต็มหมดอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ พี่ชายของเสียก้องกับพี่สะพ้ายก็บอกนะครับ
บอกว่า ไม่ได้สนิทกับแหม่มแล้วก็เจฟก็เลยไม่รู้นิสัยใจคอวันเผาศพเสียกล้องเนี่ย
ก็มาร่วมงานศพกันปกติ ประเด็นที่แหม่มอ้างว่าเสียกล้องเล่นใหญ่แกล้งสลบ
ยืนยันว่าเสียกล้องไม่ใช่คนแบบนั้น โดยเฉพาะช่วงเกิดเหตุมันช่วงหน้าสิวหน้าขวานเนี่ย
ใครจะไปเล่นใหญ่ถึงขนาดกระโดดลงจากรถแบบนั้น หากแหม่มบริสุทธิ์ใจอยากให้เอาคลิปทั้งหมดมาเปิดเผย
ขณะที่ธุรกิจต่างที่เสียกล้องดูแลอยู่ยังไม่ได้พูดคุยกันว่าใครจะรับช่วงกิจการยังไงต่อ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้สร้างความเสียใจให้กับคนในครอบครัวมาก
โดยเฉพาะพ่อกับแม่เนี่ย ดู คลิปที่ เกิดเหตุเนี่ยไม่ได้เลย ตอนแรกเห็นคลิปสั้นอะก็ไม่ได้ ติดใจเอาความหรืออะไรเลยก็คิดว่าเออน้องชาย ทางพ่อแม่นี่ผมไม่ให้เห็นเลยนะครับผมผม คือแค่ ค่ะ
แค่รู้ว่าลูกเขาเสียชีวิตนี่เขาก็แบบรับไม่ได้นะครับ ยิ่งมาเจอถ้าเห็นคลิปแบบเต็มเต็มห้านาทีนี่ก็โอ้โห แบบ ไม่อยากให้เขาเห็นอะบางทีเขาเห็นข่าวนี่เขาเขาเขาก็เปลี่ยนช่องเลยนะ
เพราะว่าเขาทำใจไม่ได้ครับ พ่อแม่ผมครับ ยิ่งแม่ผมเนี่ยรักมากเลยครับน้องชายผมอะ
เสียงที่น้องชายเขาบอกว่าไม่ต้องลงไปช่วยแล้วก็ยังมีการบอกว่าพี่ก้องเนี่ยชอบเล่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
โดยส่วนตัวแล้วพี่คิดว่าพี่ก้องเป็นคนแบบนั้นชอบแสดงชอบเล่นใหญ่อะไรอย่างนี้ไหม
คือณสถานการณ์ตอนนั้นนะครับผมว่าน้องชายผมคงไม่ได้เล่นแล้วครับคงไม่แกล้งนะครับ
ช่วงหน้าสิวหน้าขวานเนี่ยครับมันไม่ใช่แล้วครับ
คุณผู้ชม คะ ทีมข่าว ของเราไป คุยกับแหม่มและเจฟอีกรอบ หนึ่งทาง พ่อแม่ที่ผมไม่ได้เห็นเลยครับ ผมผม คือ โอ้โห
แหม่มอายุยี่สิบเก้าภรรยาคนที่สองของเสียก้องเจฟอายุยี่สิบสี่น้องชายของแหม่ม
แหม่มยังคงยืนยันเหมือนเดิมนะคะว่าไม่ได้จงใจจะฆ่าเสียกล้อง
ไม่ได้มีเจตนาที่จะปล่อยให้เสียกล้องบาดเจ็บจนเสียชีวิต
แหม่มบอกว่าหลักฐานมันก็คือคลิปภาพจากกล้องหลังรถไงล่ะ
ก็เห็นใช่ไหมว่าแหม่มมันลงไปช่วยเป็นคนแรก ไม่ได้เข้าไปซ้ำเติมเสียกล้องนะ
เพียงแต่ว่ามันก็ยังมีอารมณ์โมโหเพราะว่าทะเลาะกันมาตั้งแต่หน้าคลินิกจนในรถจนอะไร
ก็เลยแสดงพฤติกรรมเกลี้ยวกลาดไปแต่แหม่มก็ลงไปคนแรกแล้วก็ไปช่วย
ส่วนคลิปกล้องหน้ารถที่ ครอบครัวเสียกล้อง กล่าวหา ว่า ปกปิด ข้อมูลหรือ เปล่า ปล่อยมันแม่ม ปล่อยมัน โดดเองปล่อย มันไม่ต้องไปดูไปดูเลย
ทำไมให้คลิปมาตอนแรกมันสั้นมากเลยแค่สิบหกวินาทีแล้วก็ไม่มีเสียงอีกต่างหาก
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ได้มีเจตนาจะปิดบังข้อมูลอะไรเลย
หลังเกิดเหตุวันแรกก็พร้อมที่จะให้ญาติของเสียกล้องดูคลิปตั้งแต่แรก
แต่จังหวะนั้นไม่มีใครเปิดคลิปเต็มได้ก็เลยถ่ายคลิปจากหน้าจอ
จังหวะที่เสียกล้องตกรถ หลังจากนั้นมันก็เลยมีคลิปฉบับเต็มออกมาทีหลังไงล่ะ
ไม่อย่างนั้นจะมีคลิปฉบับเต็มออกมาเหรอ
ยอมรับว่าคำพูดของเจฟน้องชายรวมถึงพฤติกรรมของเธอที่มันอยู่ในคลิปอะ ดูแล้วมันไม่เหมาะสมจริงๆ
ก็ไม่แปลกใจที่จะทำให้คนเข้าใจ ผิด แต่เธอก็ขอยืนยันแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เสี่ยก้องเสียชีวิตจริงๆ จ่ายกันด้วยนะ ต้องเดิน รถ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
ทีนี้ค่ะอีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือแล้วความสัมพันธ์ระหว่างแหม่มกับเสียกล้องตกลงยังไง
เราเล่าข่าวนี้มาตั้งแต่ต้นเราก็เล่าว่าแหม่มเป็นภรรยาคนที่สองบ้างก็ว่าแหม่มเป็นภรรยาน้อย
และคุณนุ่นเป็นภรรยาคนแรกแล้วท้องอยู่ด้วย
แต่พอมีข่าวเห็นภาพเสียกล้องตกลงไปจากรถแหม่มก็พยายามจะบอกว่าอ้าวก็เสียกล้องบอกว่าเลิกกับคุณนุ่นไปแล้วแล้วมาท้องได้ยังไง

แหม่มบอกว่าแหม่มเองเนี่ยอยู่กินกับเสียกล้องแบบสามีภรรยา แล้วเสียกล้องเขายืนยันว่าเลิกกับคุณนุ่นไปแล้ว
คือที่มาคบกันคบกันเพราะว่าเสียก้องยืนยันตลอดเลยว่าเลิกกันแล้วเลิกกันแล้วเลิกกับนุ่นแล้ว ก็เลยคบกับเสียก้อง คบมาห้าปีแล้วด้วยแต่ก็ยอมรับว่าเสียก้องเคยไปมาหาสู่กับคุณนุ่น ก็ไปมาหาสู่กับคุณนุ่นอยู่บ่อยๆเหมือนกันแต่เธอก็เฉยๆเพราะก็คิดว่าอะเขาเลิกกันแล้ครับ ว คนเคยคบกันก็

ทำธุรกิจนี้จริงแต่เธอบอกมันไม่เกี่ยว ธุรกิจเนี้ย มันเป็นเรื่องที่เธอก็ทำด้วยกันก็ทะเลาะกันเรื่องธุรกิจอยู่บ่อย
เพราะว่าพอได้เงินมาเสียกล้องแทนที่จะแบ่งเงินกับเธอเพราะว่าทำด้วยกัน เสียกล้องกลับเอาเงินโอนให้กับคุณนุ่นไปเกือบหมดเลย
ตอนที่เริ่มความสัมพันธ์กันเนี่ยเขาตัวเขาเองก็ได้บอกว่าเขาก็มี ลูก
แต่คือเหมือนความสัมพันธ์คือเลิกกันแล้วแต่มีลูกสาวหนึ่งคนอ่าใช่แล้วก็รับรู้มาตลอดก็คือเลิกกันแล้วก็ใช้ชีวิตก็คบกันก็เริ่มอยู่ด้วยกันแล้ว
แต่ก็คือจะต้องเหมือนแบบ เขาจะต้อง ติดต่อคือเหมือน ส่งเสียเลี้ยงดูอาจจะต้องมีติดต่อกันบ้างซึ่งตรงนี้เราก็รับรู้มาตลอด ใช่
ใช่แต่พอเริ่มมาระแคะระคายว่า เหมือนเขา ท้องหรือมีการตั้งคันอย่างนี้เราก็เริ่มตามตามดูเขา
ก็คือกล้องเนี่ยเขาจะโอนให้ภรรยาเขาเนี่ยทุกอาทิตย์ อันเนี้ยย่าให้พิสูจน์ได้เลย ถ้าเขาบริสุทธิ์ถ้าเขาบอกว่าให้แมม ก็ให้เขาไป ไปเหมือนไปเรียกย้อนดูเขากล้าไหม

ส่วนเจฟน้องชายแหม่มบอกว่ารู้สึกผิดมากที่พูดจาไม่ดีระหว่างที่เกิดเหตุ
คำพูดเหล่านั้นมันหลุดออกไปในคลิปทำให้ทุกคนเข้าใจผิดหมดเลยเจ็บบอกแบบนี้
กระโดดลงจากรถนะพยายามที่จะงอนขู่อะไรแบบนี้ ก็เลยคิดว่าเสียกล้องคงแกล้งเจ็บ
คิดว่าเป็นการแสดงก็เลยพูดแบบนั้นออกไปในคลิป
บอกว่าไม่ได้เอาปืนไปขู่ญาติของเสียกล้องในงานศพนะคะ

เคยมีว่าทะเลาะกันแล้วเขาบอกเดินจากเนี้ยไปนู่นอะไรอย่างเงี้ยมีครับประจำ
เขาก็เหมือนพี่ชายผมคนหนึ่งอะพี่ครับตรงนั้นผมจะไปทำ

ที่ว่าการที่ว่าพระออมให้ข่าวมาว่า เขาเข้าลงไปกับคนแรกพี่ยังต้องไป
ย้อนดูในคลิปทางทนายเลยครับครับไปดูในคลิปทางทนายได้เลยครับ ก็ ไม่ตรงกันใช่ไหมฮะ คือคุณนุ่นก็บอก ใช่ค่ะ
ว่าแหม่มนี่เขารู้ตลอดแหละว่าเธอกับเสียกล้องไม่ได้เลิกกัน
แล้วก็รู้ตั้งแต่เธอท้องสามเดือนแล้วด้วยซ้ำ
ว่าเธอเนี่ยตั้งท้องลูกคนที่สองก็อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ
ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเสียกล้องด้วย

ในช่วงที่มีทั้งสองคนอยู่นะ
รวมทั้งธุรกิจอะไรก็ไม่รู้ที่พี่แหม่มเขาบอกเขาก็เปิดเผยไม่ได้
เป็นธุรกิจที่ทำกับเสียกล้องนะครับ
นอกจากธุรกิจเการัฐที่เสียกล้องเขาทำกับครอบครัวเป็นหลัก
ทีนี้ประเด็นที่ว่าทางเจฟกับแหม่มเขาบอกว่า
เขา เขาเปิดกล้องเขากู้ภาพจากกล้องเขาเอาเอาภาพจากกล้องออกมาจากรถไม่ได้จริงเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจปิดบังอะไรตอนแรกก็เลยได้แค่บันทึกภาพผ่านมอนิเตอร์ของ ของกล้องในรถ
ได้แค่ไม่กี่วิสิบกว่าวิอย่างนี้นะฮะ
เราได้คุยกับผู้ที่เขาเป็นคนเอาภาพจากกล้องในรถ
กล้องหน้ารถหลังรถของเจฟเนี่ยน้องชายของแหม่มเนี่ยคันนี้
เขาเอาออกคลิปเต็มห้านาทีออกมาได้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือรุ่นน้องของกล้อง คือรุ่นน้องของกล้องเนี่ยบอกว่าอย่างนี้
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ย เขาเนี่ยได้เจอ แหม่มกับกล้องที่โรงพยาบาล
แล้วแหม่มกับกล้องเนี่ยก็เข้ามาถามประมาณว่าใครเปิดดูข้อมูลจากกล้องที่อยู่ในรถได้บ้าง
เขาก็เลยไปป่งไปเปิดอะไรให้ก็ได้คลิปมาห้านาที

แหม่งกับเจฟขออภัยฮะ เขาบอกเขาได้ไปเจอที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา
ระหว่างที่อาจจะเป็นช่วงที่เสียกล้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วแหม่มเนี่ยเขามาถามว่ามีใครเปิดดูข้อมูลจากกล้องที่ติดในรถได้บ้าง
เขาก็ไปเปิดเปิดก็เป็นคลิปเต็มมาห้านาทีนะฮะ ซึ่งทีแรกเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะแต่แต่เขาเองเขาก็เซฟใส่มือถือเอาไว้ เพราะว่ามันจะต้องมีการส่งต่อสุดท้ายก็ได้คลิปเต็มมาห้านาที

แต่ว่าพี่ก้องก็สนิทกันอะไรอย่างนี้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

ใช่ครับต้องให้เพราะว่าเขาบอกว่า

มาให้แค่คลิปอะ

ตอนที่เขาไปอยู่ที่โรงพยาบาลตอนดูอาการกัน ค่ะ
จังหวะเขาเปิดคลิปออกมาได้
แต่เขายังไม่ได้เปิดเสียงฟังเห็นแต่ภาพ

ช่วงที่เสียกล้องเนี่ยเปิดประตูลงมาจากรถ
แล้วพอตอนหลังมาลองเปิดเสียงฟังดู
ก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า ค่ะ

ล่าสุดทางพนักงานสอบสวนสพท่าม่วง
บอกว่าได้ประสานไปยังแหม่ม
ภรรยาอีกคนนึงของเสียกล้องที่นั่งรถมาด้วยนะครับ
เสียกล้องมารถคันเกิดเหตุ
แล้วก็เจฟน้องชายด้วยนี่ฮะพี่น้องสองคนนี้นะครับ
ประสานมาให้ปากคำให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะแจ้งความชัดเจนอีกครั้งเรื่องวันและเวลา
ก็ต้องรอดูต่อว่าจะมีการขยายผลแบบไหน
อะไรยังไงเพิ่มเติมบ้างหรือไม่นะฮะ อืมค่ะ
ข่าวนี้เป็นข่าวที่คุณผู้ชมให้ความสนใจ